มีการโหวตศิลปินดารงดาราที่คุณชื่นชอบกัน
ดารากันเองเนี่ยเขาก็มีการโหวตเหมือนกัน
จะมีใครชอบใครอะไรยังไงกันบ้าง
ใครได้ฉายาอะไรบ้างติดตามกันได้เลยค่ะ
มาดูกันที่เรื่องแรกเลยนี่ไง
บอกเลยว่ามาแรงแซงทางโค้งปาด

เป็นพระเอกแห่งปีในวงการ
เขาเทใจกันให้กับพระเอกสุดฮอตหมากปรินนะคะ
ต้องยกให้เขาจริงนะคะแล้วคือปีนี้เนี่ย
หมากเองก็ได้รางวัลนักแสดงนำชายจากเวทีที่สิงคโปร์มาด้วยนะจ๊ะ

ส่วนนางเอกแห่งปีตามมาติดค่ะ
ยืนหนึ่งไม่มีสองครองตำแหน่งนี้สามปีซ้อนแล้วสำหรับเบลล่ารานี
เออปังกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ถึงขนาดที่ว่านักข่าวบันเทิงยกฉายาอีเรียมกู้ชาติให้เธอไปเลยนะคะ
กู้ได้ทั้งเรตติ้งในสถานการณ์แบบนี้
กู้ได้ทั้งรายได้หนังอีกสองร้อยล้านโอ้โหสุดยอดจริง

ดูแล้วดูอีกฝีมือเขาดีหน้าตาก็ดีความรักเขาก็ดีดี

ยกให้ไอดอลเกาหลีสายเลือดไทย
เป็นศิลปินที่ต้องยกให้เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยสุดไปเลย
ส่วนรางวัลเพลงแห่งปีค่ะตกเป็นของเพลงหวานเกยตื้นนั่นเองค่ะ
ของกันปรีชาวุฒิคุณนะคะยกให้เป็นเพลงฮิตตลอดการค่ะ
ตอนนี้ร้องกันได้ทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะยอดวิวก็ทะลุหนึ่งร้อยแปดสิบห้าล้านวิวไปเรียบร้อยแล้ว
นั่นเองนะคะมีวานตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำ

ส่วนรางวัลดาวรุ่งพุ่งแรงในปีนี้ค่ะในวงการด้วยกันเองเลยฮะ
ก็มอบให้กับพระเอกลูกรักวิกหมอชิดค่ะคุณเข้มหัสวี
ปีนี้ปังไม่หยุดจริงนะคะเพราะว่าผลงานน้องเข้มเองเนี่ย
โกยกระแสแล้วก็เรตติ้งเรียกได้เรียกว่าหัสวีฟีเวอร์กันเลยทั้งบ้านทั้งเมือง
นะคะเขาตีคู่กันมานะความรักเขาก็น่ารักนะ

มาดูต่อกันที่หล่อบาดใจค่ะ
เหล่าดาราด้วยกันเขาเทใจให้พระเอกคนนี้
ณเดชน์คุกิมิยะค่ะนำโด่งมาเลยนะคะ
ไม่ต้องสาธยายกันเยอะรู้กันอยู่
หลักฐานก็อยู่ที่ใบหน้าพี่แบร์เขาอยู่แล้วนะคะ
ส่วนผลโหวตคนสวยบาดตานั่นเอง
คนในวงการเขาก็เทคะแนนให้กับน้องใหม่ดาวิกาค่ะ
บอกเลยว่าไปที่ไหนอะอันนี้คือแบบว่าทำที่เที่ยวอะ
หมองไปเลยอะดาสวยมาก
ทะเลคือสวยมากมาในชุดนี่แหละสีม่วงนี่แหละสวยจริง
ริงฮะสวยทุกมุมสวยทุกลุคมาที่ไหนก็เอาอยู่ไปสมุด
เห็นแบบนี้ปลื้มใจแทนลุงเต๋อสุดไปเลยนะจ๊ะ
ส่วนตำแหน่งเซ็กซี่สุดแซ่บค่ะไม่พลิกโผล่ค่ะ
อ้ำยืนหนึ่งครองตำแหน่งนี้อีกแล้วสองปีซ้อนนะคะ
ต่อให้อายุทะลุเลขสี่แต่บอกเลยว่าไม่มีใครโค้นแม่ได้จริง
ความสวยอมตะไปเลยจ้า
และสุดท้ายนะคะตำแหน่งคู่วายแห่งปีค่ะไม่มีใครมาแรงแซงคู่จิ้น
ฟินหลายล้านคู่นี้นะคะขอปรบมือให้กับปีทองของสองหนุ่ม
ไบร์ทน้องวินฟินทะลุจอไปเลยค่ะโอ้โหสุดยอด
ถ้าจะให้คุณเลือกกรุณาเลือกค่ะเลือกได้ไหม

ฉันก็เลือกไม่ได้ชอบทั้งสองคนไปเลยนะคะ
เอาเป็นว่าโพลนี้ก็พี่ดารงดาราเขาก็พร้อมใจกันโหวตเทใจกันให้นะคะ
ก็ติดตามบันเทิงไทยรัฐต่อไปกันด้วยนะคะ
เออน่ารักดีดาราเขาก็เป็นติ่งของดาราอีกทีหนึ่งนะคะ